พาไปทานอาหารที่ทานแล้วขำ
เฮ้ยทานแล้วขำทานแล้วตลกตลก

ค่ะ แต่อาหารที่ว่านั่นก็คือ

อ๋อ โจ๊ก ขำไหม
คือโจ๊กแปลว่าอะไรเรื่องโจ๊กตลกครับ
แต่ว่าโจ๊กที่ว่านี้ไม่รู้จะขำหรือเปล่า

จากสงขลาแต่ว่าไปขายอยู่พยาวนะเจ้า
ดีเด็ดยังไงป้าจ้าโจ๊กสงขลาอร่อย
อร่อยต้องลอง เดี๋ยวก่อนโจ๊กสงขลา ขายที่ไหนนะ พยาว

ไม่ก็เขาเป็นคนสงขลา

ย้ายมาอยู่พยาวก็ขายที่พยาว
แต่เมื่อไหร่กลับสงขาก็เป็นคนสงขา

คือโจ๊กเนี่ยไปกินที่สงขาไม่ได้ต้องไปกินที่พยาว
สรุปว่าต้องไปกินที่พยาวนะคะคุณผู้ชม
ไหนก็ได้ค่ะคุณที่บ้านก็ได้ค่ะ
มาที่นี่ค่ะร้านโจ๊กสงขลานะคะ
ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยคุณสมพงศ์พงชูวงตระกูลค่ะ
เป็นคนสงขลานั่นแหละแต่ว่ามาเปิดร้านอยู่ที่พยาวนะคะ
เขาผันตัวจากพนักงานบริษัทมาเปิดร้านขายโจ๊ก
เพราะว่าเดิมทีมีฝีมือเรื่องของการทำอาหาร

ก็เลยคิดค้นจะทำโจ๊กที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
สำหรับสูตรเด็ดที่มัดใจพี่น้องชาวพยาวแบบอยู่หมัด
นั่นก็คือโจ๊กที่ทำแบบวันต่อวันค่ะสดใหม่
ส่วนข้าวที่ใช้ก็ใช้ข้าวหอมมะลิของจังหวัดพยาว

ซึ่งข้าวในจังหวัดพยาวนี้นะคะถือว่าเป็นข้าวที่มีคุณภาพ
แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย
ซึ่งที่ร้านนี้นะคะจะทำโจ๊กที่ไม่เละละเอียดเลย
แต่ยังคงให้เห็นเป็นเม็ดคล้ายกับกึ่งข้าวกึ่งโจ๊กอะค่ะ
ส่วนเครื่องปรุงก็ทำสดเองทั้งหมด
มีทั้งไส้อ่อนถือว่านี่ก็เป็นส่วนที่ขึ้นชื่อของร้านเหมือนกัน
ลูกค้าเองก็ชื่นชอบสั่งแล้วสั่งอีก
ยังมีตับมีไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า
นะเจ้าว่าลำแต๊ะ
แต๊เลยอร่อยที่สุด มากมายเลยจริงนะคะ อร่อยมาก
ใครที่อยากจะไปลำแต๊ด้วยตัวเองค่ะ
ร้านโจ๊กสงขลานี้อยู่ที่จังหวัดพยาว
เยื้องกับโรงเรียนอนุบาลพยาวตำบลท่าวังทอง

คือช่วงเช้าหกโมงเช้าถึงสิบโมงครึ่ง
แล้วอีกทีหนึ่งคือช่วงเย็นหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง

โจ๊กที่ยังคงมีเม็ดข้าวหน่อย
ให้พอได้เคี้ยวให้ร่างกายมันได้ย่อยอะไรด้วยบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านโจ๊กเขาเลย

แต่ว่าขายโจ๊กอยู่ที่พยาวแล้วก็ใช้ข้าวจากพยาว

ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปเอาวัตถุดิบดีของที่นั่นเข้ามา
ประกอบกับพี่เขาก็มีความแบบเชี่ยวชาญด้านอาหารจีน
ผสมผสานกันลงตัวอร่อยอีกแบบหนึ่งนะ

หิวนะวันนี้สงสัยต้องทานโจ๊กกันแล้วนะคุณนะ
หลายคนก็อาจจะทานข้าวกันไปด้วยนะคะ

แต่ระวังก็อย่าสำลักติดคอกันนะคะ